คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลได้มีการแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ค่ะ
คุณแม่ยังสาวได้เอาลูกอายุเจ็ดเดือนไปฝากเลี้ยง
คือมีคนที่เขารับเลี้ยงเด็กอะค่ะเขาก็รับฝากเลี้ยง

แรกก็ฝากเลี้ยงก็มารับกลับดี
แต่ล่าสุดเนี่ยพอเอาไปฝากปุ๊บหายไปเลย

คนที่เขารับฝากเลี้ยงเขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้

คนที่โพสต์ก็คือนายสุวิทย์รักธรรม

นายสุวิทย์เนี่ยบอกว่าจริงแล้วตัวเองทำงานออกแบบนะรับงานมา
ที่บ้านแต่แฟนเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่มีงานประจำ

ก็เลยเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งในอินเทอร์เน็ต
บอกว่าอยากจะหาคนเลี้ยงลูกอายุเจ็ดเดือน
ก็เลยคุยกันตกลงกันจ้างพันหนึ่ง
ผ่านมาสามครั้งไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
แต่ก็มีบ้างที่มาช้าผิดเวลา

สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าฝากห้าวันนะ

ผู้หญิงคนที่เอามาฝากเนี่ยตัวแม่เนี่ยเงียบหายไปเลย
คุณภาคภูมิไลน์ไปก็ไม่อ่านไม่ตอบไม่รับโทรศัพท์
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ก็ตอนแรกเลยผมกับแฟนเนี่ยคือทำงานกันอยู่ที่บ้าน
ก็เรียกว่ามีเวลาว่างพอแล้วเห็นลูกผมเองเนี่ยไม่มีเพื่อน
ก็เลยอยากจะลองรับมาเลี้ยงได้รายได้เสริมด้วย

ช่วงแรกที่มาครั้งสามครั้งแรกเนี่ยยังไม่ถือว่าเลวร้ายมาก
คืออย่างดีก็แค่มารับช้า
หรือว่าติดต่อตามตัวไม่ได้เลย

แต่หลังเราเริ่มรู้สไตล์อ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาช้าหน่อยนะ
ก็อุ่นใจไม่ว่าอะไร
พอมาครั้งที่สี่เนี่ยจ้างห้าวัน

ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เยอะดีก็เอาละกัน
แต่ทีนี้พอถึงวันที่ห้าเนี่ยเขาเงียบติดต่อไม่ได้
เราก็คิดว่าเขาคงเหมือนเดิมปล่อยไว้ถึงวันที่หก
วันที่หกติดต่อไม่ได้เลยปิดเครื่องไม่รับสาย
ตัดช่องทางติดต่อทางโซเชียลทุกอย่าง
พอเราคอมเมนต์ไปเขาลบเขารู้ตัวหมด

แล้วก็ลองเข้าไปสอบถามดูว่าจ้างวันละเท่าไหร่
พอรู้ว่าวันละพันก็เลยรับไว้ฮะ
เนี่ยค่ะ คนในโลกโซเชียลก็มาแสดงความคิดเห็นสงสารเด็ก
คุณภาคภูมิเจ็ดเดือนเองอะ
คนโพสต์ก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือ
สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนบ้านพญาไทย

ถ้าแม่ติดต่อกลับมาก็จะได้รับกลับไปเลี้ยงดูได้
แล้วก็ฝากเตือนว่าต้องตรวจสอบประวัติให้ดีนะ
ใครจะมาฝากลูกเอาไว้เลี้ยงแบบนี้นะคะ
ก็อย่าไปไว้ใจใครง่ายค่ะ
เราบอกว่าเราต้องการเรื่องนี้เรื่องเดียว

เราก็ไม่คิดที่จะให้แบบเขาอันตราย

ก็ถ้ามาที่นี่น่าจะดีที่สุด

ถ้าจะต้องรับจ้างกันจริง
อยากให้ รู้ข้อมูลของฝ่ายที่จ้างไว้บ้าง
ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนชื่อจริงที่อยู่
หรือเอกสารสำคัญอะไรที่เราสามารถตามเขาได้จริง
เพราะตอนนี้ของผมเนี่ยไม่รู้อะไรเลย

มีแค่ทางอินเทอร์เน็ตติดต่อกันทักไลน์กัน
เขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ

พนักงานสอบสวนก็บอกว่าตรวจสอบประวัติให้
ผู้หญิงคนที่เอาลูกมาฝากเอาไว้เนี่ยค่ะ

แล้วมีคดีติดตัวอยู่หลายคดีนะคะ

ก็เลยเชื่อว่าการที่ไม่กลับมารับลูก

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสืบหาพยาหลักฐาน
ถ้ามีเจตนาทิ้งเด็กก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
มันมีประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามศูนย์หก
เรื่องของการทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเนี่ย
โทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท

แต่ทางที่ดีมารับเด็กกลับไปดีกว่า
ก็โชคดีที่น้องยังอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะ
บางรายนี่ทิ้งตามป่าตามข้างทางตามถังขยะเลยก็มีนะครับ